คือมีคนนึงเขาไปพบต้นตะเคียน
แต่ตะเคียนท่อนนี้กลายเป็นหินแล้วนะคะ
แล้วหลังจากนั้นเขาก็เจอกับเรื่องราวแปลกประหลาด
จนสุดท้ายต้องนำกลับมาถวายเอาไว้ที่วัดค่ะ
ไปที่วัดคลองห้วยโพตำบลป่างิ้วอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะ
มีคนไปพบต้นตะเคียนกลายเป็นหิน
มีขนาดความยาวประมาณห้าสิบเซนติเมตร
กว้างประมาณยี่สิบห้าเซนติเมตร
มีลักษณะคล้ายกับไม้ต้นตะเคียนแต่กลายเป็นหินแบบนี้
แล้วตั้งอยู่ในบริเวณสาราวัดนะ
คือนอกจากนี้นะคะยังมีการตั้งรูปเหมือนแม่ตะเคียนเอาไว้ในบริเวณสาลาด้วย
ซึ่งตะเคียนหินนี้มีชื่อว่า
รุกขเทวีไลเจ้าแม่ตะเคียนทองหิน
ปีนะคะท่านเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
เล่าให้ฟังถึงที่มาของตะเคียนหินนี้ก็คือ
นำมาถวายเอาไว้ที่วัดโดยท่านบอกว่าคือคนนั้นน่ะเล่าให้ฟังว่าเขาเนี่ยไปเห็นไปเจอกับตะเคียนกลายเป็นหินนี่แล้วก็เก็บไปบูชาที่บ้าน
เพราะว่าท่อนลักษณะมันไม่ได้ยาวมากคุณเห็นไหม เขาก็เก็บไปบูชาที่บ้านจากนั้น เขาบอกเกิดเหตุการณ์แปลกๆหลายอย่างขึ้นเลยก็เลยเอาเอาอย่างนี้ตัดสินใจ อ่า ยังไง
นำตะเคียนกลายเป็นหินเนี่ยไปถวายเอาไว้ที่วัดดีกว่าก็เลยนำไปไว้ที่วัดคลองห้วยโพแห่งนี้ โดยที่ผ่านมาเองก็มีญาติโยมที่เข้ามาในวัดนะคะมาเล่าให้ฟังกันบ่อยบอกว่า ครับ
พบเห็นหญิงสาวแต่งชุดไทยยืนทำความสะอาดอยู่ที่บริเวณศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองหินเป็นประจำเลย
แล้วจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหล่าญาติโยมเองก็แน่นอนแหละ
เขามีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าแม่ตะเคียนอะไรต่างนานา
ก็เลยไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคตามความเชื่อกัน
และก็ว่ากันว่าที่ผ่านมาก็เคยมีคนที่โชคดีดวงดีถูกรางวัลติดต่อกันมาแล้วหลายงวด
แต่ก็มีบางคนที่โชคไม่ได้ดีไม่ได้ถูกรางวัลมันก็มีเหมือนกัน
แต่อันนี้มันก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อนะคุณผู้ชมมาเล่าสู่กันฟังว่า
เรื่องของไม้กลายเป็นหินเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้แบบนี้แหละจ้า
แต่มันต้องใช้เวลาสะสมหลายร้อยปีนะกว่าที่มันจะกลายเป็นหินแบบนั้น
ใช่ค่ะก็เป็นความแปลกนะเป็นความเชื่อผสมผสานกันนะคะ